คุณผู้ชมคะวันนี้ศิลปินชื่อดังค่ะรวมถึงคนในครอบครัวนะคะ
ได้ร่วมกันไว้อาลัยให้กับนักร้องเชิดร็อกแสลงหรือว่านายภัทรพลพรหมประโคนอายุ สี่สิบ ปีนะคะ
จากไปด้วยโรคตับแข็งนะคะเพราะว่าวันนี้ช่วงบ่ายได้มีการชาปนกิจศพค่ะ
ร็อก เชิดร็อกแสลงเนี่ยเพลงดังของเขาก็คือมอเตอร์ไซค์ห้าง
โหดังมากฮะเมื่อหลายสิบปีก่อน
ใช่ค่ะเนี่ยเพลงนี้ค่ะ

ทุกคนต้องรู้จักค่ะ นี่นะคะ ครับ
เรื่องราวของคุณครูที่แบบมีแต่มอเตอร์ไซค์เก่าอยู่คันนึง
บรรยากาศงานศพคืนสุดท้ายของเชิดร็อกแสลงหรือนายภัทรพลพรหมประโคนอายุสี่สิบปี
ที่จากไปด้วยโรคตับแข็งจัดขึ้นที่วัดแสลงโทนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนนะคะ
แฟนเพลงมาร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ มีการแสดงคอนเสิร์ตปิดตำนานมอเตอร์ไซค์ห้างเชิดร็อกแสลงจากเพื่อนศิลปินนะคะเนี่ยค่ะ
ก็มาร้องเพลงไว้อาลัย ยี่สิบ กว่าคนนะคะสำหรับเพื่อนศิลปินที่มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็มีลูกชายของคุณเชิดอายุห้าขวบค่ะ ครับ
ก็บวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อก็มาร้องเพลงบนเวทีด้วยนะคะก็คือมีการขอรับบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาเพราะว่าครอบครัวเพิ่งสูญเสียเสาหลักไปนะคะ
ก็เลยอยากจะร้องเพลงไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับคุณพ่อด้วยบทเพลงที่เนนร้องบนเวทีก็คือเพลงภาวะแทรกซ้อนของออยแสงสินนะคะ
ไปชมภาพบางช่วงบางตอนของคอนเสิร์ตในการปิดตำนานมอเตอร์ไซค์ห้างเชิดร็อกแสลงค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพโดยนายทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมในห้างใหญ่บริษัทท็อปไลน์มิวสิกอดีตต้นสังกัดของเชิดร็อกแสลงมาเป็นประธานในพิธีค่ะ

แฟนเพลงคนร่วมงานจะได้ระลึกถึงนะคะ แล้วก็เปิดเพลงของนักร้องหนุ่มด้วย ครับ อืม อายุก็เพิ่งสี่สิบนะฮะ แต่เชื่อว่าบทเพลงของเชิดล็อกแสลงยังคงอยู่ในใจของทุกคนแน่นอนโดยเฉพาะเพลงมอเตอร์ไซค์ห้าง ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ พักครู่